คุณผู้ชมคะขับรถไปแล้วไปเจอหินก้อนใหญ่ขนาดยักษ์หนักเกือบตันเนี่ย
ร่วงลงมานะคะที่เขาช่องกระจกที่แล้วก็ลงมาบนถนนเลียบชายทะเลในเมืองประจวบคีรีขันธ์
เจ้าหน้าที่ทราบเรื่องนี้แล้วแล้วก็ลงไปตรวจสอบความเสียหายในเบื้องต้นแล้วนะคะ
ทีมข่าวเองพอทราบเรื่องก็ลงไปเหมือนกันค่ะไปสำรวจความเสียหายบริเวณเขาช่องกระจกฝั่งทิศตะวันออก
ติดกับถนนเลียบชายทะเลใกล้ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กแชร์ภาพและข้อความผ่านทางเพจประจวบคีรีขันธ์เมืองสามอ่าว
แจ้งเตือนภัยว่าก้อนหินขนาดใหญ่ร่วงลงมาจากเขา โดยระบุว่าระวังกันด้วยนะครับ
ถ้าได้ยินเสียงคำรามคล้ายๆฟ้าร้องมาทางเขา ดูทิศที่มาของเสียงและสังเกตหลบให้ดีนะครับ อืม
โดยมีภาพก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ที่บริเวณทางเท้าใกล้จุดชมวิวถ้ำใต้เขาด้วยนะคะ
จากการไปสำรวจเนี่ยทีมข่าวพบนะคะว่ามีก้อนหินขนาดใหญ่เนี่ยร่วงลงมาจากเขา
หล่นลงมากระแทกกับขอบปูนซีเมนที่ทำไว้กั้นแนวเขาจนทำให้ขอบปูนแตกกว้างไปประมาณสักหนึ่งฟุตได้
แล้วก็มีร่องรอยของหินกระแทกลงพื้นลึกไปอีกหนึ่งฟุตอีกสองจุดด้วยแล้วก็กระเด็นไปไกลกว่าสามเมตร
เนี่ยเป็นร่องรอยของหินที่ร่วงลงมานะคะ เรื่องนี้พันอากาศเอกอนุรักษ์สิงโตอ่อน
ผู้ถ่ายภาพแล้วก็นำไปโพสต์เตือนภัยบอกว่าก้อนหินเนี่ยน่าจะร่วงลงมาตอนเช้ามืดนะ
ตัวเขาเองเนี่ยผ่านมาเห็นในช่วงเที่ยงก็เลยถ่ายภาพเก็บเอาไว้แล้วก็มาเตือนประชาชนให้รับทราบ
ก่อนหน้านี้ทุกปีนะคะก็จะมีหินร่วงแบบนี้เป็นประจำเลย
แต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นก้อนเล็กแต่ว่าที่เห็นเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะคะ
ตอนนี้รักษาการนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์นายสุทธิพรเที่ยงธรรม
ก็บอกว่าหลังทราบเรื่องนี้ก็สั่งทำป้ายเตือนอันตรายไปติดไว้แล้วนะคะ
บริเวณจุดเกิดเหตุวันจันนี้จะนำเครนไปยกก้อนหินออกไป
และจะสำรวจความเสียหายร่วมกับกรมป่าไม้ด้วยค่ะ